เช้าสายแบบนี้นะ
ถ้าใครยังไม่ได้กินข้าวหรือกินแล้วผมว่าตอนนี้ก็ต้องเริ่มหิวอะ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูร้านนี้กับข้าว
ข้าวหมูหอม
เคยได้กินไหม ไม่เคยได้กินแล้วไม่เคยได้กลิ่น ไม่เคย หอมคือปกติเดินไปก็หอมตลอดเลยค่ะ
เวลาหิวก็หอม
อะไรที่มันหอมเตะจมูกก็กินหมดว่างั้น แต่ ใช่แล้ว
ที่ที่เนี่ยที่จะพาไปเนี่ยนะครับข้าวหมูหอมบอกเลยว่าหอมติดจมูกแล้วอร่อยมากๆเลยทีเดียว
เดี๋ยวจะพาไปอยู่ที่จังหวัดระยอง
ร้านข้าวหมูหอมนะครับร้านนี้ไปที่ ตลาดสามย่านอำเภอแกลงจังหวัดระยองนี่แหละครับ
เขาเปิดขายมานานนะสามสิบสองปีแล้วอะ ค่ะ
เลขเดียวกับไทยรัฐทีวีเลย เก่าแก่นะ
ครับ นี่เมนูที่ขึ้นชื่อมีอะไรบ้างอะมีข้าวขาหมูข้าวหน้าไก่อบข้าวหน้าเป็ด
หรือใครชอบเส้นสั่งก๋วยเตี๋ยวก็ก็มี มีไว้บริการเหมือนกันอื ม
แต่ว่าเมนูเด็ดของเขาแล้วก็ต้องนี่เลยข้าวหมูหอม
ข้าวหมูหอมเป็นยังไง คือมันทั้งหอมแล้วก็กรอบด้วยเออ
นี่กรอบเพราะว่าเขาเอาไปทอดนะครับ ไป ถามเจ้าของร้านก็คือแป๊ะตีนี่แหละ อ๋อ ค่ะ
นี่กำลังหั่นให้ดูเลยนะครับเขาเล่าว่าที่หมูมันหอมเนี่ยก็คือ
หมูสามชั้นแล้วนำไปหมักกับเครื่องพะโล้ยาจีน หมักก่อนนะ
หมักจนกว่าเครื่องพะโล้เนี่ยจะซึมเข้าไปในเนื้อหมู จากนั้นค่อยนำไปทอดให้กรอบนอกนุ่มใน อืม
คุณดูสิหั่นกรอบกรอบกรอบ ยังไงคะ แล้วกินยังไงอะ เอาใส่ปากสิครับ
ฉันเห็นมีน้ำจิ้มเนี่ยเออใช่ไหม เอาใส่ปากอย่างเดียวไม่พอต้องจิ้มน้ำจิ้มด้วย
นั่นน่ะสิ น้ำจิ้มสูตรเด็ดของเขาทำแบบสดใหม่ทุกวัน
ทานแบบราดข้าวหรือสั่งเฉพาะหมูหอมมาทานแบบเป็นจานอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ
แล้วอีกหนึ่งเมนูที่ บอกเลยว่าฮอตฮิตมากนี่เห็นไหม
ข้าวขาหมู ที่ดูแล้วสีมันไม่เจ้มจนเหมือนข้าวขาหมูที่อื่นเขา อ๋อ
ปกติขาหมูมันจะสีเข้มหน่อยค่ะ เออแต่ที่นี่นะออกแบบว่าสีจะอ่อนๆนิดนึง
นี่ดูลาดมามันก็จะแบบสีมันสีมันอ่อนอย่างนี้รสชาติมันจะบางเบาหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่ารสชาติก็เข้มข้นเหมือนกัน
คือวิธีการนะครับเขาเอามาต้มกับเครื่องต้มผสมยาจีนนานถึงสี่ชั่วโมงนะ
แล้วที่มันแบบว่าออกสีขาวๆนวลๆหน่อยไม่เข้มข้นไม่สีคล้ำดำๆเหมือนที่อื่น
ก็เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่สีอะไรลงไปเลยนี่คือสีธรรมชาติของเครื่องต้มยาจีนล้วน
ไม่ใส่สี ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นสีมันเลยเป็นแบบนี้
แต่ รสชาติความเข้มข้นเหมือนกันกับที่อื่นเป๊ะและเผลอๆจะอร่อยกว่าด้วยนะจ๊ะ
ลองพิสูจน์ความอร่อยกันได้นะครับกับร้านข้าวหมูหอมแป๊ะตี
ตลาดสามย่านอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ราคามิตรภาพแบบสุด ๆสี่สิบถึงห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับอืมโอ้
ใครมีเวลามีโอกาสก็นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของดีของระยองนะ